เอามาดูเรื่องการเมืองหน่อยนะคะมีเรื่องให้ลุ้นกันเยอะเลยทีเดียว
ลุ้นที่หนึ่งก็คือลุ้นของนายธนทรจึงรุ่งเรืองกิจหัวหน้าพักอนาคตใหม่นะคะ
พรุ่งนี้เนี่ยทางกกตจะมีการพิจารณากรณีที่นายธนาธรให้พักอนาคตใหม่ยืมเงิน
จำได้ไหมที่บอกว่าให้เหมือนให้พักกู้เงินตัวเองเพื่อไปทำกิจกรรมต่างของพักหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดล้านบาทเนี่ย
พันธุ์ตำรวจโทจรุงวิทย์ภูมิมาเลขาธิการกรกตบอกว่า
วันนี้เนี่ยคณะกรรมการการเลือกตั้งอาจจะมีการพิจารณาสำนวนในเรื่องนี้นะคะ
ซึ่งต้องดูก่อนว่ามันเข้าข่ายผิดกฎหมายภาคการเมืองหรือเปล่า
สำหรับการที่หัวหน้าพักให้พักยืมเงินเนี่ยก็ยอมรับว่ามีการส่งสำนวนสอบสวนให้กรกตไปแล้วค่ะ
ซึ่งปกติเรื่องสำคัญเนี่ยนะกรกตแต่ละท่านเขาก็จะศึกษากันก่อน
จากนั้นประธานกกตก็จะพิจารณาว่าจะบรรจุเข้าระเบียบวาระให้ที่ประชุมพิจารณาเมื่อไหร่นะคะ
ลุ้นที่สองค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่ต้องลุ้นกันคือบรรดาสอสอล็อตที่สองที่ยื่นบัญชีทรัพย์สินเกินจริง
ในประเด็นการเปิดบัญชีทรัพย์สินและหนี้สินของสสพักการเมืองต่างๆนะคะ
หัวหน้าภักดิ์พลังไทยรักไทยมีนายมงคลกิจสุขสินธารานนท์
คนนี้เนี่ยเขาแสดงรายการทรัพย์สินเขาเป็นโคตรเหล็กไหลเป็นอุกบาทเป็นพระเครื่องต่างมูล
เป็นพันล้านบาทเลยเรื่องนี้นายวรวิทย์สุขบุญเลยค่ะ
ที่การปปชบอกว่าขั้นแรกเลยเจ้าหน้าที่ต้องตรวจสอบ
ความมีอยู่จริงซะก่อนว่าไอ้ที่ยื่นยื่นมาเนี่ย
มันมีอยู่จริงไหม และถ้าหากว่าจำนวนมันมากมาย ครับ
จนผิดสังเกตจนถึงกับต้องร้องว่าโอ้โห ตั้งราคาผิดไปหรือเปล่าราคามันแปลกๆหรือเปล่าเดี๋ยวต้องให้เจ้าหน้าที่ลงไปตรวจสอบทรัพย์สินขอตรวจสอบข้อเท็จจริงและถือว่าเป็นบุคคลที่ต้องเฝ้าระวังเอาไว้ก่อน ส่วนอีกหนึ่งกรณีนะคะนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์รัฐม อืม
ช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์คนนี้ยังไม่ยื่นบัญชีทรัพย์สิน
หนี้สินภายในกำหนดเลยค่ะครับเอ๊ะนานแล้วนะเออ
วันที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะคะเจ้าหน้าที่จะรวบรวมข้อมูลทั้งหมด
มาให้กับ ทางเลขาธิการปปชเพื่อศึกษาข้อได้จริงตามเอกสาร
ข้อกฎหมายเป็นหลักแล้วก็จะมีการทำหนังสือส่งไปถึงนางสาวมนัญญา
เพื่อให้เจ้าตัวออกมาชี้แจงหน่อยว่าเขายื่นกันไปตั้งนานแล้ว
ทำไมรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ยังไม่ยื่นอีกคะ